คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีสถานเมืองกันหน่อย
ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าคดีกับเรื่องของน้องชมพู่เนี่ย
ก็ทำให้หลายคนก็โด่งดังขึ้นมาเป็นที่รู้จักขึ้นมา
แต่คดีนี้ก็ยังไม่ปิดลงสักทีเขาบอกว่าเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์คือเส้นผมที่พบในจุดที่เจอศพน้อง
ถ้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี้หาหลักฐานเพิ่มเติมไม่ได้ต้องพักคดีนี้เอาไว้ก่อนนะครับ
วันนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงด้วยนะครับ
ถ้านับตั้งแต่วันที่น้องหายไปจนถึงวันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันสี่เดือนกว่าจะห้าเดือนอยู่แล้วนะฮะ
น้องชมพู่คงไม่ต้องบอกแล้วนะฮะว่าน้องหายไปยังไง
เพราะว่าน้องก็อายุสามขวบนะฮะเป็นคนบ้านกกอกหายไปจากบ้าน
บ้านกกอกอยู่ที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงที่มุกดาหาร
ห่างจากบ้านพอสมควรทางที่ขึ้นไปมันก็ยากลำบากแสนเข็น
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะน้องขึ้นไปไปเองหรือมีคนพาน้องขึ้นไป

ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่
จริงแล้วท่านเองเป็นคนรับผิดชอบคดีนี้มาตั้งแต่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดี๋ยวจะแถลงความคืบหน้าของคดีเป็นผลงานแรกที่จะทำนะฮะ

สักประมาณสักบ่ายโมงวันนี้ครับที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีบรังสิต
แล้วก็จะตอบคำถามทุกคำถามของสื่อมวลชน
ท่านจะอธิบายเลยว่าบริบทเส้นทางของคดีนี้
ให้กับนักข่าวทุกคนด้วยแต่ว่าท่านอธิบายเองด้วย
ว่าทำอะไรมาบ้างตั้งแต่ต้นยันจบ

พร้อมแล้วเดี๋ยวรู้กันวันนี้
ส่วนความคืบหน้าทางด้านของการตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ณวันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ครับ
มันเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือกุญแจสำคัญมันยังไม่ครบ
ส่งไปตรวจแล้วที่สถาบันวิจัยและพัฒนา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติเพื่อไปตรวจว่า
สรุปแล้วไอ้เส้นผมนั้นมันของใคร
มันเป็นของชมพู่เป็นของบุคคลใกล้ชิดชมพู่
หรือเป็นคนที่พาชมพู่ไป
เดี๋ยวรออันนี้เส้นผมเนี้ยคือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เชื่อมโยงใครไม่ได้ หาหลักฐานใหม่ไม่ได้
จะต้องพักการสืบสวนคดีนี้ออกไปก่อน
นั่นหมายความว่าก็จะพักแบบนี้ไป
กว่าจะมีคดีใหม่ขึ้นมา
เกิดขึ้นในอนาคตสามารถลื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ได้
สามารถเริ่มสอบสวนใหม่ได้เพราะอายุความของคดีนี้
ปีด้วยกันนะแน่นอนมันเป็นที่น่าจับตามอง
การแถลงความคืบหน้าวันนี้มันทิศทางไหน
แถลงเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอเมื่อวาน

เมื่อวานที่บอกไปเหมือนแถลงไปแล้วนะว่าจะสรุปแบบนั้นแต่

บอกว่าก็ตำรวจแถลงวันนี้ลุงพลว่ายังไง

เนื่องจากมีหลายคำถามที่ลุงพลเองป้าแตนเอง

แต่ถ้าเป็นการแถลงเรื่องของการพักคดี

ตำรวจต้องชี้แจงให้ลุงพลด้วย
ให้ลุงพลหายจากการที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยซะก่อนได้ไหม

ลุงพลก็ยังคงตกเป็นผู้ต้องสงสัยแบบนี้

แล้วชีวิตหลังจากนี้จะทำยังไงต่อไป
แต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าลุงพลก็คงมีงานกันต่อไปแหละครับนะฮะ
ส่วนแน่นอนแม่ชมพู่ว่ายังไง

เดือนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วันเกือบ

ทำงานถึงชั้นไหนขั้นไหนจะเอายังไงกันแน่

แต่ถ้าจะพักคดีตำรวจต้อง
ชี้แจงเหตุผลให้ได้
ว่าทำไมต้องพักครอบครัวจะได้

เพราะฉะนั้นรอนะคะวันนี้บ่ายโมงตรง

พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขค่ะ ใช่ครับ